พิชยะหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคู่นี้เขาเป็นเพื่อนซีเพื่อนสนิทกัน
แล้วจะบอกว่าคนติดตามเยอะมากเลยนะคะ

ก๊อฟเนี่ยเข้ามาสวัสดีปีใหม่บันเทิงไทยรัฐนะคะ

ก๊อฟกับ โฟมา ทำรายการ YouTube ด้วย กันค่ะ แล้วก็คนเนี่ยติดตามเยอะมากเลยนะคะ แล้วแบบนี้เนี่ยไปไหนมาไหนด้วยกันกับโฟอีกแล้วไทม์ไทยจะ ต้องรู้สึกอะไรหรือเปล่า แล้ว ก๊อฟ เนี่ยจะต้อง วางตัวอะไรยังไงหรือเปล่า ไปถามก๊อฟกัน นี่ไง รายการ นี้คุณผู้ ชม อ๋อ ใช่ เพราะมันนัวเนียเกิน
เลยค่ะ อ่าแล้วเขามีแฟนหรือยังอ่าเคลียร์ไปค่ะ คุณก๊อฟพิชยะอืม โสด เรื่องงานเปแล้ว

ขอแล้วขอแล้ว ไม่ได้ขอแล้วเพราะเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว อ๋อเหรอ

แฟนๆคอมเมนต์แบบเยอะมากว่าเฮ้ยรู้สึก
ชอบเวลาอยู่ด้วยกันสองคนเราก็เลยมานั่งคิดว่า
เฮ้ยโฟหรือเราทำรายการด้วยกันไหม

ใช่ครับก็เอ่อเรื่อยๆครับ
ก็ตั้งแต่น้องขวัญมาก็ยังไม่มีแฟนนะคะ
ขอพาดพิงนิดนึงนะคะก็ว่ากันไปค่ะ